ลอดใต้ฐานหลวงปู่ศุกร์นะ

มีแต่เรื่องร้ายเข้ามาในชีวิตการงาน

ดเพลงเปิดซาวมาอย่างเงี้ย ผมไม่ไปหรอกครับ เออ โอ้โห ดิฉันก็อยากจะเรียกร้องความสนใจ อยากจะให้ดูว่าที่เนี่ยมันเข้มขลังมันดูศักดิ์สิทธิ์ โอ้โห ผู้หญิงก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะชอบเรียกร้องความสน
ใจ ด้วยการเปิดเพลงเหรอ แหมก็อยากจะให้สนใจนิดนึง

บางคนเขารู้สึกอึดอัดขัดข้องใจไม่สบายใจ

เขาก็อยากจะมากราบไห้สิ่งที่เป็นสิริมงคลอย่างที่แห่งนี้

ที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธนะคะ

ที่มีนักท่องเที่ยวสายมูแวะเวียนมา

แล้วใครมาที่นี่สิ่งที่ต้องทำก็คือ
คือลอดใต้ฐานหลวงปู่ศุกร์

เขาเชื่อกันว่าบารมีของท่านจะช่วยดนบันดาล

มีความสุขสมปรารถนา
ได้รับสิริมงคลต่อชีวิต
แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง

เงินทองไหลมาเทมา

เจ้าของผู้ใช้ติ๊กต๊อกคุณโบวี่หนึ่งห้าเก้าเนี่ย
เขาไปลอดใต้ฐานมา แล้วก็ถ่ายคลิปมาแชร์ให้พวกเราแล้วก็ถือว่าเชิญชวนแล้วกัน ช่วงสงกรานต์เนี่ยใครอยู่ใกล้ แล้ว ครับ
ก็ลองไปดูเผื่อชีวิตหลังสงกราน
จะปังปุริเย่ขึ้นมา

ก็มีความใกล้อยู่ภาคกลาง

ไปกินอะไรนะ ถ้าคุณชนะ โอ้โห ส้มโอสิ ขาวแตงกวานี่ก็โยนไปสวนนกแล้ว

เออเห็นไหมคุณลืมอะ

กลมอะไรขาวใหญ่อะไรเนี่ย

เราด่าทุกอย่างที่เราพูดมาเลย

ชื่อพันธุ์มันขาวแตงกวาน่ะ